ดูความคืบหน้าคดีที่เด็กหญิงวัยสิบสองปีที่สุพรรณบุรีนะฮะ
น้องเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่แยกทางกัน คุณแม่ก็เลยไปฝากญาติญาติเขาก็รับเป็นพ่อบุญธรรมให้ ค่ะ
สุดท้ายไปไปมาเด็กถูกเครือญาติเนี่ยที่เป็นเครือญาติกันหมดเนี่ยเจ็ดคนข่มขืนกระทำชำราวนะฮะ
เป็นผู้ใหญ่ห้าคน เป็นเด็กนะเด็กผู้ชายวัยสิบเอ็ดปีกับสิบสี่ปีอีกสองคนผู้ใหญ่ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีหมดแล้ว
นี่คือภาพที่วันนี้ ผู้ปกครองพาเด็กนะที่เป็นเยาวชนชายสองคนมาพบพนักงานสอบสวนนะครับ
พร้อมกับปฏิเสธข้อหานะฮะว่าไม่ได้ทำนี่นะครับ
ผู้ปกครองพาเด็กชายวัยสิบเอ็ดปีกับสิบสี่ปีที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นสองในเจ็ดนะ
ร่วมกันก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงวัยสิบสองปีที่สุพรรณบุรีนะฮะ
มาพบพนักงานสอบสวนสพเมืองสุพรรณบุรีเพื่อให้ปากคำนี่ฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับก็เกิดขึ้นตามข่าวที่ท่านตามมาตลอดนะครับ
ใช้เวลาอยู่สักประมาณชั่วโมงกว่านะหลังจากนั้นก็เสร็จขั้นตอนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ อนุญาตให้ ไปกับคุณพ่อคุณแม่ได้ก่อนเดี๋ยวขั้นตอนต่างต้องรอทางสหวิชาชีพด้วย
พฤติกรรมแล้วก็การกระทำของเด็กทั้งสองคนนี้นะครับก็ถูกแจ้งข้อหาในความผิดฐานกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
และกระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองคนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองนะครับ
แม่ของเด็กชายวัยสิบเอ็ดปีบอกว่าที่พาลูกชายมาพบพนักงานสอบสวนวันนี้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ
ลูกชายไม่ได้ทำจริง นอกจากนี้นะครับ ยังได้มาเปิดอกคุยกับตำรวจทุกอย่าง
ตอนนี้ก็รู้สึกสบายใจขึ้นโล่งใจมากขึ้น
ยืนยันเหมือนเดิมค่ะ
เขาเปิดอกคุยกับตำรวจแล้วทุกอย่างคือไม่มีอะไรคือโล่งใจหน่อยนึงแล้วค่ะ แต่ก็ต้องสู้ในอันนี้อีกทีหนึ่ง ยืนยันเหมือนเดิมค่ะ ยืนยันเหมือนเดิม อืม ยืนยันเหมือนเดิมว่า อืมปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมันมันมีจากอะไรคะแม่ ไม่รู้เหมือนกันเลยเพราะว่านี่ทำงานเช้ากินค่ำไม่เคยได้ไปสนใจใครเลยอยู่บ้านทำงานตลอดเวลากลับมาก็นอนไม่เคยไปยุ่งกับใครเลยค่ะเลยไม่รู้ว่าเขาจะขัดแย้งกันหรือยัง

งานสอบสวนสพเมืองสุพรรณบุรีบอกว่าได้เรียกผู้ปกครองของเด็กทั้งสองคนมาพบนะครับ
อ่าแล้วพนักงานสอบสวนก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาแก่เด็กทั้งสองคนต่อหน้าผู้ปกครองและก็สหวิชาชีพ

จากนี้ไปจะต้องเป็นขั้นตอนในการนัดผู้ปกครอง

ไปสารเด็กและเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรี

เกี่ยวกับเรื่องราวการแจ้งข้อหาการมาพบพนักงานสอบสวน
จากนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับศาล